เชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะรู้เกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทย
หลังผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งช่วงนั้นเศรษฐกิจมันก็ฟุบๆไปนะฮะ
หรือว่าปีหน้าปีหกสี่จะเป็นอย่างไรนะครับ

จัดโดยไทยรัฐกรุ๊ปและกลุ่มปตทนะครับ
ไลท์ของงานนี้คือการระดมความคิดเห็นระหว่างภาครัฐและเอกชนในการหาทางออก
ให้กับปัญหาเศรษฐกิจของไทยให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
นี่คือนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเชารองนายรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
ที่ขึ้นปราธกฐาพิเศษในหัวข้อยุทธศาสตร์เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อย
โดยระบุว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สร้างความกังวลทั่วโลก
และเป็นโจทย์ที่ยากที่ต้องบริหารความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น
แต่ประเทศไทยเราสามารถที่จะฟันฝ่าได้
แม้ว่าปัจจุบันประเทศไทยยังไม่สามารถเปิดอุตสาหกรรมส่งออกและท่องเที่ยวได้เต็มที่
แต่สิ่งที่รัฐบาลทำคือรวมไทยสร้างชาติ
เพื่อให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลร่วมกับประชาชนได้มีส่วนในการฟื้นฟูประเทศไทย
การบริโภคในประเทศการลงทุนภาครัฐการลงทุนภาคเอกชน
และอื่นๆเนี่ยยังเป็นกำลังสำคัญที่จะใช้ในการรักษาและก็ดูแลนะ
ประเทศไทยให้เติบโตต่อไป
นายสุพัฒนพงศ์ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
บอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจปี สองห้าหกสี่ จะค่อยๆฟื้นตัว
นะครับแต่ยอมรับว่าระหว่างนี้ยังต้องพึ่งพากำลังซื้อจากภายในประเทศเป็นหลัก
และย้ำว่าภาครัฐเอกชนและสถาบันการเงินต้องร่วมมือกันปฏิบัติการเชิงรุก
และเชื่อว่าช่วงไตรมาสสองของปีหกสี่นะครับคนไทย
จะรู้สึกได้ว่าเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวดีขึ้นแน่นอน
และจะได้เห็นการลงทุนอย่างแท้จริงเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ขณะที่เวทีเสวนาเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า จุดยืนของไทยในเวทีโลก
โดยนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยัน
ว่างบประมาณประเทศเพียงพอต่อการเยียวยาประชาชนทุกกลุ่ม
โดยเฉพาะการอัดฉีดเงินช่วยระดับล่าง
เพราะสถานะทางการคลังยังคงเข้มแข็งและยังมีความสามารถในการกู้จากหลายแหล่ง
ยืนยันค่ะว่าเศรษฐกิจไทยดีขึ้นแล้วหลังดัชนีเศรษฐกิจชี้ไปในทางที่ดีขึ้น
ส่วนนายเศรษฐพุทธสุธิวาฒนรพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
หรือทปทก็บอกนะคะว่าจากประวัติศาสตร์ประเทศไทยเนี่ย
สภาวะเศรษฐกิจติดลบมาหลายครั้ง
ต้มยำกุ้งวิกฤตการแฮมเบอร์เกอร์ในสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ล่าสุดสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งแต่ละวิกฤตส่งผลกระทบในแต่ละมิติที่แตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาของแต่ละวิกฤตก็ต้องแตกต่างกันไปด้วย

การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว
ซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจหลักของเศรษฐกิจไทย
เมื่อภาคการท่องเที่ยวกระทบสิ่งที่ส่งผลตามมาก็คือภาคการจ้างงาน
ก็เลยทำให้ผลกระทบรอบนี้ถือว่ารุนแรง
จากนี้ยังถูกซ้ำเติมด้วยปัญหาครัวเรือนอีก
เพราะฉะนั้นคราวนี้เลยต้องไปแก้ไขปัญหาที่รายได้ของประชาชนค่ะ
แต่สิ่งที่ต่างจากทุกวิกฤตก็คือ
ครั้งนี้เสถียรภาพในด้านต่างถือว่ายังคงแข็งแกร่ง
เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาก็จะต้องดูภาพรวมให้ดี
ใช้มาตรการที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่มาตรการที่ถูกใจ

นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
มองว่าเศรษฐกิจไทยได้ผ่านจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นช่วงไตรมาสสองของปีนี้ไปแล้ว
เศรษฐกิจติดลบถึงร้อยละ สิบสองจุดสอง ซึ่งใกล้เคียงกับช่วงที่เกิดวิกฤต
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นนะครับ
หลังจากนั้นสภาพัฒน์ได้ติดตามการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจในภาคต่างๆพบว่าเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวอย่างช้า
สะท้อนจากตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวที่ปรับตัวดีขึ้น
ปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่ช่วยเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวก็คือราคาสินค้าเกษตรที่ปรับตัวดีขึ้น
เมื่อเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ใช้จ่ายทันที
ประกอบกับภาครัฐได้ออกมาตรการต่างมากระตุ้นการใช้จ่ายด้วย
แต่หลังจากนี้ยังคงต้องติดตามการปรับเปลี่ยนนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐ
หลังจากได้โจไบเดนมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่
ซึ่งคาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายบางอย่าง
ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อไทยนะครับ
ทั้งนี้นะครับทุกฝ่ายก็เห็นตรงกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าบทเรียนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาประเทศไทย
จำเป็นต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่
ก็คือไม่พึ่งพาท่องเที่ยวหรือว่าส่งออกมากเกินไป
แต่ควรมีการกระจายไปในกลุ่มต่างด้วย
และควรใช้บทเรียนนี้ไปปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจ
ให้มีความเข้มแข็งกว่าเดิมนะฮะ
นี่คือสิ่งที่ไทยรัฐกรุ๊ปได้ดำเนินการจัดขึ้นนะครับ
สำหรับวันนี้นะฮะเวทีเสวนาและปรัฐกถา
เรื่องเศรษฐกิจของไทย หลังโควิด สิบเก้า เท่าที่ฟัง

เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็หลายภาคส่วนยังคงแข็งแกร่ง